เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่ง
รถเก๋งไปเฉียวชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์
ทำให้เกิดอุบัติเหตุสองต่อเลยค่ะ

รถเก่งคันนี้นะที่เราวงไว้เนี่ย
พยายามปาดเข้าเลนซ้ายนะ
แล้วเลนซ้ายนี่เขามีมอเตอร์ไซค์อยู่ไงคุณ
ปาดปั๊บแล้วไปชนเหมือนไปสะกิดกับรถมอเตอร์ไซคันหน้าเนี่ยค่ะ
จนทำให้รถมอเตอร์ไซคันหน้าเขาเสียหลัก
แล้วเสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอีกคันหนึ่ง
อย่างเต็มแรงเลยเราเห็นภาพแบบชัดเจนเลยอะ
มันเป็นอุบัติเหตุสองต่อเลยนะคุณผู้ชม
แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่ารถเก๋ง

ไม่ได้จอดลงมาดูคู่กรณีเลยนะคะ
ขับต่อไปเรื่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นภาพจากมุมเดียวแหละคุณ
เราไม่ได้เห็นหลายมุมแต่ก็ไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูก
แต่มันก็ค่อนข้างเห็นชัดประมาณหนึ่ง

มันเป็นที่แบบว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว
แล้วถ้าคุณเห็นอยู่ตรงนี้แล้วคุณขับไปเลยเนี่ยผิดนะ

ถูกต้องคือถ้าแบบมันมีอุบัติเหตุแล้วก็ช่วยจอดลงมาดูหน่อย

นี่มาแสดงตัวเรื่องของการชนแล้วหนีเดี๋ยวจะได้พูดคุยเจรจากันได้
ใช่เนี่ยคุณดูดิเห็นไหมภาพมันก็จับต่อว่ารถยังไม่หยุดเลยไปเรื่อย
ก็ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ